และในช่วงนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ
ไปฟังเพลงสุดท้ายของคุณโจบอยสเกา
ก่อนที่จะเสียชีวิตช่วงกลางดึกของวันนี้นะคะ

เขาใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเอาไว้ได้

ว่านี่จะเป็นเพลงสุดท้ายไปติดตามเลยค่ะ
รักไม่ทัน เธอ มาบอกบอกกับฉัน ว่าเธอคงต้อง ไป
หัวใจ รักยัง
ก็ว่าฉัน
แค่เธอคนเดียว

ต้องการจะแยกทาง
ยังคงต้องไป

สุดยอดมาก
อย่า
ก็เป็นภาพเหตุการณ์ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ใช่ไหม

เพลงนี้ก็ชื่อว่าเพลงอย่ามาห้าม
ก็ยังร้องเพลงได้อยู่เลยนะ ใช่

แต่แป๊บเดียวพอไปพักก็เป็นการพูดเล่นมุกกันไป
สุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นมา
ซึ่งเชื่อว่าหลายคนอาจจะได้เห็นคลิปคลิปนั้นแล้ว
เพราะว่าคนที่อยู่ในร้านเขาก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายยาวไปเลย
ก็คือมีช่วงจังหวะที่ได้เห็นเลยว่าคุณโจเนี่ยล้มลงไป แล้วก็เห็นถึงขั้นตอนตั้งแต่เรื่องของตอนพอคนเริ่มรู้ตัว แล้วก็เพื่อนๆในวงเนี่ยมา ช่วยกันพยายามที่จะ ทำ ซี พี อาร์ พยายามที่จะปั๊มหัวใจแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่เป็นผลนะ ใช่ครับพยายามเข้าไปช่วยค่ะ อืม